คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้ด้านหลังอันนี้ก็โหดมากค่ะ
เรื่องของการหึงโหดไม่พอใจแหละ
ฝ่ายสามีเนี่ยหึงเพราะว่าภรรยาเป็นผู้ใหญ่บ้าน
เวลาผู้ใหญ่บ้านออกงานไปทำงานไหนก็ต้องไปกับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเป็นผู้ชายค่ะผู้ใหญ่บ้านเป็นผู้หญิง
ไปออกงานด้วยกันไปทำงานด้วยกัน
แล้วดูภาพจากกล้องวงจรปิดผัวมาก่อเหตุมายังไง
มาถึงที่สาราตรงนี้เขากำลังแพ็กถุงยางชีพจะแจกน้ำท่วม
แล้วดูสิจังหวะที่ผู้ก่อเหตุโอ้โหมาถึงวิ่ง
เห็นไหมลูกศรสีเขียวน่ะคือผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
ใช่ ยิงแล้วล้มลงกลางสารา
คนพยายามจะจับฝั่งสามีของผู้ใหญ่บ้านที่เป็นผู้ก่อเหตุค่ะ
แต่โอ้โหนู่นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านโดนยิงเสียชีวิตกลางศาลาเลยนะคะ
กล้องวงจรปิดจับภาพได้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด

ซึ่งก็คือนายอดีศักดิ์ยานจรูนอายุสามสิบหกปี
ขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วก็มาจอดตรงหน้าสารา
เดินเข้าไปคือกึ่งเดินกึ่งวิ่ง
แล้วหลังจากนั้นก็เอาปืนจุดสามแปดกระหน่ำยิง
ยิงทางฝั่งผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านก็คือนายวัชรชัยสุพธรรมกิจ
อายุสี่สิบปีค่ะนี่ตายกลางสาราเลย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่สาระอเนกประสงค์บ้านสวนพริก
ที่อำเภอพระนครศรีอยุธยาช่วงเย็นเมื่อวาน

แล้วคนตกใจเนี่ยเพราะว่าตอนนั้นเขาแพ็กถุงยางชีพ

ทีนี้เราไปคุยกับทางพ่อของผู้ใหญ่บ้าน
ซึ่งก็มีศักดิ์เป็นพ่อตาของผู้ก่อเหตุค่ะ
พ่อตาบอกแบบนี้บอกว่าตอนนั้นผมอะ
วิ่งเข้าไปห้ามนะผมก็โดนลูกหลงเหมือนกันผมก็เจ็บด้วย
กู้ชีพก็ต้องนำตัวส่งโรงพยาบาล
ตัวของลูกเขยก็คือนายอดีศักดิ์ผู้ก่อเหตุหนีไปได้
แต่ยึดปืนเอาไว้ได้ด้วยคุณผู้ชม
ทีนี้พอคุยกับพ่อตาแล้วใช่ไหม
เราไปคุยกับทางลูกสาว
ลูกสาวก็คือเมียของผู้ก่อเหตุนี่แหละค่ะ ครับ
ตัวผู้ใหญ่บ้านเนี่ยนะผู้ใหญ่สมพรบ่อสุวรรณอายุสามสิบหกปีเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่หกค่ะ
เธอบอกแบบนี้สามีเธอเป็นคนขับรถตู้รับส่งพนักงาน
แล้วตอนนั้นเขากำลังช่วยแจกของให้ชาวบ้านอยู่
แล้วจู่สามีเดินมานะเดินมาในสาระอเนกประสงค์
เอามือเอาปืนยิงนายวัชราชัย
แล้วพ่อของผู้ใหญ่บ้านไปห้ามก็โดนลูกหลง
ถามภรรยาไงว่าสาเหตุมาจากอะไร
ทำไมสามีถึงมาทำแบบนี้ผู้ใหญ่บ้านบอกแบบนี้
สามีน่าจะหึงหึงเพราะว่าคิดว่าทางฝั่งผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านอะ
จะมาเจาะแจ๊มาติดพันมายุ่งเกี่ยวกับตัวเธอ
ก็เลยก่อเหตุแบบนี้ แล้วมันจริงไหมเนี่ย
ไม่จริงตัวผู้ใหญ่บ้านยืนยันไม่ได้มีอะไรเกินเลย
ก็คือคนที่ร่วมงานกันแค่นั้นเอง
คือผู้ใหญ่สมพรเนี่ยเขาเชื่อว่าที่สามีเธอมาก่อเหตุ
เพราะหึงนี่แหละ ไปถามคนก่อเหตุเลย ใช่
อดีศักดิ์เนี่ยนะ ตำรวจเนี่ยไปจับกลุ่มเขาได้ที่บ้านแม่ครับ

แล้วเขายอมรับนะว่าเขาหึงจริง มาจากเรื่องชู้สาวจริง อ่า ค่ะ
ก็คือผู้ใหญ่สมพรเนี่ย กับผู้ตายก็คือผู้ช่วยผู้ใหญ่
ติดตามมาเดือนกว่าแล้วแหมเห็นในติ๊กต๊อกเห็นลงรูปลงคลิปด้วยกัน น่ะ เออ
แล้วก็มีโทรคุยกันด้วยเขาก็เลยก่อเหตุครับ ผมก็ไว้ใจเขาไม่คิดเขาคงไม่คิดว่าจะ เราดูพฤติกรรมเนี่ยมา แล้วก็ เขาโพสต์
ติ๊กต๊อกคู่กันมาก่อน ก็ไว้ใจกันเป็นเพื่อนกันมาก่อน ขับรถตู้มาด้วยกัน ผมก็ไว้ใจเขาไม่คิดเขา
คงไม่คิดว่าจะทำก็เรื่องชู้สาว คือมันคิดตอนนั้นเลยแล้วก็ ออกไปทำเลยนะครับ ก็ยังไม่ออกเลยครับ ผมขี่รถผ่าน ให้เห็นรถเขา แจกของกันประมาณนี้ เนี่ย ดูสีหน้าของเขานะ ค่ะ
ว่ามันบาดตาบาดใจเขาเห็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านกับเมียตัวเอง
ลงรูปบ่อยลงคลิปบ่อยจังเลยเจ้าหน้าที่ครับช่วงที่กำลังจะคุม

มีจังหวะที่อดีศักดิ์เนี่ยร้องไห้โผล่เข้ากอดนี่ฮะ
น้ำตาไหลกอดคุณแม่ครับ

อัดอั้นตันใจเขามานานแล้ว
อะไรแม่ ปล่อยเขาเถอะ

ว่าลูกชายแม่อัดอั้นตันใจเรื่องนี้คุณผู้ชม

คลิปที่ลงใช่ไหมเราก็เลยไปถามผู้ใหญ่บ้านหมู่อื่นค่ะ ไปถามผู้ใหญ่มาโนชจันเกตเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่สองนะ
ผู้ใหญ่บ้านหมู่สองบอกว่าเรื่องความหึงหวงจริงผมก็ไม่รู้หรอก
แต่ผมจะบอกให้ว่าอดีศักดิ์ที่คนก่อเหตุเนี่ยนะกับคนตายที่เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านจริงๆเขาเป็นเพื่อนกันนะ
แล้วฝั่งอดีศักดิ์ผู้ก่อเหตุเคยเอา TikTok อะ เคยให้ผมเนี่ยนะดู TikTok ที่ทางฝั่งผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเขาลง เออ
เราก็เลยถามไงเอ้าผู้ใหญ่แล้วที่ผู้ใหญ่เห็นมันเป็นยังไง
ผมก็เห็นว่าเป็นภาพแบบร่วมงานกันมีผู้ใหญ่บ้านมีผู้ช่วย
แล้วทุกคลิปที่ลงหรือว่าในภาพนั้นก็ไม่ได้เห็นมีผู้ใหญ่บ้านกับผู้ช่วยอยู่กันสองต่อสองเลยนะ
มีคนอื่นด้วย มีคนอื่นด้วยก็ลงพื้นที่ไงทำงานร่วมกันแค่นั้นเองอะค่ะ ครับ
ถ่ายมันก็จะเห็นสองคนก็มีผู้ใหญ่ กับ กับผู้ช่วย ผู้ช่วย
แต่ก็มีคนอื่นอยู่ด้วยแต่ก็มีคนอื่นอยู่ด้วยนะครับ
การที่ไป ออกหน้างานอะไรอย่างเงี้ยอย่างไป ที่เห็นในว่าที่ นั่งเรือ
ก็คือเรือนั้นก็คือไปออกหน้างานตอนน้ำช่วงน้ำท่วมช่วยคน ผมเป็นคนขับเรือ
นี่ไงผู้ใหญ่บ้านหมู่สองผมนี่แหละเป็นคนขับเรือเขาไม่ได้อยู่กันสองคน
ที่ลงเรือไปก็จะไปช่วยบ้านที่เขาน้ำท่วม ได้ยืนยันแบบนี้แล้วนะคะ ครับ
ทีนี้คุณผู้ชมคะหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นเนี่ยนะ
พอผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเสียชีวิตแล้วเนี่ยญาติเขาไปเจอหนังสือนะ
ที่นายวัชรชัยสุปธรรมกิจผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเนี่ย
มอบร่างให้กับโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์คือตั้งใจมีมีการตั้งปณิธานเอาไว้
ตั้งแต่ตอนที่ยังมีชีวิตใช่ค่ะบริจาคร่างกายจะให้เป็นอาจารย์ใหญ่
ดังนั้นก็เลยจะมีการมอบร่างให้กับทางโรงพยาบาลจุลาลงกร
ตามความประสงค์ของผู้ตายต่อไปด้วย แล้วถามว่าอะ สามีของผู้ใหญ่บ้านล่ะ ครับ

นักข่าวของเราเนี่ยไปปักหลักอยู่ที่สพ.
เราก็ถามไปว่าเอ๊ะเมื่อเช้าเนี่ยมีญาติมาเยี่ยมไหมเอาอะไรมาให้ไหม
ยังไม่มีนะคะตั้งแต่เช้าแล้วก็มีรายงานด้วยว่า
ตัวของนายอดีศักดิ์เองก็รับสารภาพตลอดข้อกล่าวหา
บอกว่าจะไม่ไปชี้จุดทำแผนประกอบคำรับสารภาพอันนี้ก็เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาด้วย
ขอประสานทนายจะให้ทนายช่วยต่อสู้คดี
โดยเจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวจะคุมตัวฝากขังศาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยาในวันพรุ่งนี้นะคะครับ